ไทยรัฐทันข่าวอยู่กับคุณขวัญแล้วก็คิงนะฮะ
ผมพาไปดูเหตุการณ์แถวย่านวงเวียนใหญ่กันหน่อยครับ
ชาวบ้านเจอผู้ชายห่มเหลืองเหมือนพระเลยแหละฮะ
ก็ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็สักพักหนึ่ง
โยมอัตมาขอน้ำหน่อย โยมอัตมาขอข้าวหน่อย

โยมอาตมาขอน้ำหน่อย อาตมาขอข้าวหน่อย ฮะ
วนอยู่แบบนี้ฮะ นี่คือภาพที่ชาวบ้านเห็นอยู่เป็นประจำ โอ้โหห่มจีวร นี่คือ หือ เออ อุ๊ยเดี๋ยว ๆ ๆ ๆ ๆ แล้วยืนดูดน้ำแบบนี้เลยเหรอ? ไม่ค่อยสำรวมเนอะ ปกติแล้ว เป็นพระ โอ้ มันแปลกไง
ต้องมีอาการสำรวมนะฮะแล้วดูการห่มเหลืองเขานะฮะการ ห่มจีวรเนี่ยความยาวทุกอย่างคือดูเหมือนไม่ค่อยเรียบร้อยอะ ก็เลยมีคนใจกล้าเดินเข้าไปถาม อา ค่ะ
เป็นพระวัดไหนเอ่ย ปรากฏคำตอบที่ได้มาทำเอาหน้าหงายแบบนี้อ้อ ๆๆ

ไม่รู้ทำเป็น เออ เปิดเกมก่อนเลยใช่ไหมครับ คนหนึ่งมันคนบาป ไม่รู้หรอก หนูไม่กลัว หันมาด่าเลย

คนอัดคลิปก็ขึ้นเหมือนกันมาพูดไม่ดีกับหนูก่อน

แล้วคือจู่ก็กลายเป็นคนบาป

ผู้ชายคนนี้ที่ห่มเหลืองเนี่ยหันมาด่า ขออภัยนะฮะ ค่ะ
มึงน่ะคนบาป เขาขึ้นมึงขึ้นกูแบบนี้ครับ เออ
เอาเหตุการณ์นี้เพจดังเอามาแชร์ครับบอกว่ามีผู้ชายห่มเหลือง
เหมือนพระเลยแหละใช่หรือเปล่าก็ต้องตรวจสอบนะฮะ
เดินขอขนมขอน้ำขออาหารชาวบ้านและพ่อค้าแม่ค้า
จุดนี้คือแถวสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่
เมื่อกี้เห็นรางรถไฟใช่ไหมครับ ก็ ย่านนั้นบริเวณนั้น อา ๆ ใช่ค่ะ
แล้วอยู่ตรงช่วงกี่โมงรู้ไหมฮะ ค่ะ
โมงถึงสิบเอ็ดโมง เออสิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่ก็พระท่านก็ไม่น่าจะมาอยู่ตรงนี้แล้ว
ต้องอยู่วัดแล้วนะครับเป็นช่วงเวลาฉันเพลเนาะ
การออกบินทบาทบินเช้าเนี่ยก็ประมาณสักเจ็ดโมง

พฤติกรรมดังกล่าวทำให้แม่ค้าแถวนั้นสงสัยว่าเป็นพระจริงหรือพระปลอม
ด้วยความแหมอดสงสัยไม่ได้เลยไปถามเลยฮะ
พอถามเสร็จแล้วเนี่ยเขาไม่พอใจโวยวายนี่ชูไม้ชูมือ
ท้าทายแจ้งตำรวจเลยมาจับเลยเอาเลยนี่นะฮะ
แล้วเมื่อกี้ในคลิปเขาบอกว่าเหมือนมีอาวุธด้วย
เหมือนในย่ามจะมีอาวุธนะฮะจะพกมีดมาหรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวคงต้องตรวจสอบเพิ่มเติมและฟังคำชี้แจงจากเจ้าตัวด้วย

ปรากฏว่าเช้าวันนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่ครับ
ไปที่ตลาดข้างๆสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ก็คือจุดเกิดเรื่องนั่นแหละครับ
นี่ตรงนี้ ก็จะมีร้านค้าอยู่สองฝั่ง
ไปเจอคุณก้อยแม่ค้าขายขนมเธอเล่าให้ฟัง
ผู้ชายห่มเหลืองในคลิปเนี่ยชอบมาเดินขอขนมขอน้ำขอข้าว
ร้านค้าแถวนี้อยู่บ่อยๆก็เลยถามว่าหลวงพี่เป็นพระวัดไหน
นะฮะคำตอบที่ได้ครับคุณผู้ชมคุณขวัญ

เขาตอบมาแบบนี้ฮะคุณก้อยเล่านะ

พอได้ยินแบบนั้นปั๊บเธอก็เอาเอาเป็นพระปลอม

ตรงนี้จะทำบุญกับพระจริงเท่านั้น
พอนิมนต์เชิญแหมจะใช้นิมนต์ก็ไม่ได้

ไม่ยอมไปฮะตอนแรกยังหันมาค้อนแล้วบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวกูรอมึงเก็บร้านก่อนเดี๋ยวกูจะบวก

แต่การตีความเนี่ยคือเหมือนกับพร้อมจะพุ่งเข้าแบบนี้นะฮะ
แล้วก็เดินบ่นไปด่าไปแบบที่เห็นด้านซ้ายของจอนั่นแหละครับ

เล่าให้ฟังว่าชายห่มเหลืองที่เห็นในภาพเนี่ยนะฮะ
ชอบมาสั่งน้ำที่ร้านหนึ่งแก้วเป็นประจำอา

พอจับเข่าคุยแล้วหัวอกแม่ค้า
มันเจอเหมือนกันไงมันเจ็บปวดเหมือนกันน่ะ
พอเข้าไปถามก็ตอบแบบนั้นแหละฮะ

ใบสุทธิก็คือใบยืนยันว่าเป็นพระจริงบวชจริงอะไรอย่างนี้

ยิ่งไม่พอใจหนักเข้าไปใหญ่ฮะ

ษณะของเขาเองเราทำให้สงสัยไหมว่าแบบว่าจะพระจริงหรือพระปลอมแต่ว่าใน
สงสัยค่ะสงสัยคือแบบว่าถ้าเป็นพระจริงเนี่ย

มันอยู่ที่ใจเราว่าเราจะแบบว่าพร้อมที่จะให้ไหม
เขาจะไม่มาขอเลยแต่อันนี้เขามาขอ
ก็เลยสงสัยเอ๊ะทำไมขออะไรอย่างนี้
มันบางทีเราอาจจะไม่สมัครใจหรือเปล่า

ก็ทันรูปแบบนี้แบบเดียวเลย

อาจจะแบบว่าไม่ได้ออกอาการแบบประมาณนี้ค่ะ
คือเมื่อวานก็เกรี้ยวกราด เชี่ยวกราดมากค่ะเพราะว่าเขาเขามีมีดด้วย แล้วเขาทำร้ายร่างกายเขา
ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการลงพื้นที่ของทีมข่าว

เพื่อความสบายใจและเพื่อความเป็นธรรมก็คงต้องให้ต้นสังกัดฮะ
ทางพื้นที่นั้นฝั่งวงเวียนใหญ่ตรวจสอบหน่อยว่าเป็นพระจริงไหม
หรืออย่างไรสังกัดวัดไหนหรือถ้าไม่ใช่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้อง
ดำเนินคดีตามกฎหมายนะก็ถือว่าเป็นการแต่งกายเลียนแบบสงฆ์ก็มีความผิดเหมือนกันนะฮะ
แต่เขาประกาศตัวนะว่าเขาเป็นพระปลอม นะ